คดีนี้นอกจากจะต่อสู้กันด้วยพยานหลักฐาน

ยังถึงขั้นท้าสาบานกันด้วยนะครับ
เพราะฉะนั้นเราจะย้อนไปดูกันหน่อยว่า
แต่ละฝ่ายได้สาบานอะไรกันไว้บ้าง

ถ้าผมโกหกพูดโกหกหรือว่าปั้นเรื่องปั้นราวขึ้นมาจริงๆเนี่ยให้ครอบครัวผมเนี่ยล่มจมไปเลยขอท้าเลยขอท้าวันอาทิตย์สิบโมงขอ
ช้าเลยวันที่สิบโมงทั้งฝ่ายครู

ไปสาบานกับผมที่ศาลหลักเมืองสิบโมง

ให้คุณลุงจรูนเนี่ยได้เก็บคำสาบานเนี่ย
ไปสาบานไว้ที่ศาลตอนขึ้นศาลดีกว่าครับ
หลังผิดหวังกับการสอบสวนของตำรวจภูทรภาคเจ็ด
ที่ระบุว่าเจ้าของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง

นำซ้ำอาจตกเป็นผู้ต้องหาคดียักยอกทรัพย์

หรือร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
อดีตข้าราชการตำรวจคู่ขัดแย้ง
อ้างสิทธิความเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ดังกล่าว
ประกาศกล้าวขอท้าสาบาน
เพื่อยืนยันว่าตัวเองไม่ได้ขโมยลอตเตอรี่ใครมา

พร้อมเดิมพันธุ์ด้วยชีวิตครอบครัว

จะต้องล่มจมตกตามกันไปทุกคน
พร้อมท้าให้ครูปีชาผู้ไปแจ้งความลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งหาย
รวมถึงพยานและตำรวจทุกนายที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดี
สาบานพร้อมกันที่ศาลหลักเมือง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองกาญจนบุรี
ครูปีชาไม่รับคำท้า

สาบานต่อหน้าสารยุติธรรมอยู่ดี
ทำให้สิบนาฬิกาตามเวลานัดหมาย

และทีมงานมูลนิธิทนายประชาชนและกองเชียร์
เดินทางมายังศาลหลักเมืองกาญจนบุรี
นางปนัญชยาสุขภูลหรือเจ๊เกียว

และเป็นพยานคนสำคัญฝั่งครูปีชา
ที่ประกาศรับคำท้าสาบานหมวดจรูนไว้ก่อนหน้า

พร้อมนำร่างคำสาบานที่ลงมือร่าง

มอบให้กับหมวดจรูนหนึ่งแผ่น

ตามที่นางปนัญชยาร่างขึ้นมา

และยินดีที่จะอ่านคำสาบานดังกล่าวทันที
ร้อยตำรวจโทจรูญวิมูล
ขอสาบานต่อศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ว่าข้าพเจ้าได้ซื้อลอตเตอรี่
เลขห้าสามสามเจ็ดสองหกมาจริง

หรือมีคนหยิบส่งให้
ข้าพเจ้าพูดไม่จริง
ขอให้ข้าพเจ้าแพ้คดีความ
เจอกับความวิบัติภายในเจ็ดวันเก้าวัน
ส่วนที่ให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ไม่ตายดีครอบครัวและญาติพี่น้อง

ทุกข์ทรมาน ตกนรกหมกไหมไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดครอบครัว
และของขอให้ถูกสังคมประนามรังเกียจคนในสังคม
รวมไปถึงอาชีพการงานครอบครัว ล่มจมไม่เจริญ
ภายหลังเสร็จสิ้นการท้าสาบาน
ร้อยตำรวจโทจรูลแสดงความมั่นใจว่าเขาคือผู้บริสุทธิ์
ส่วนใครที่พูดโกหกก็ขอให้เป็นดั่งคำสาบาน
เพราะโดยส่วนตัวรู้อยู่แก่ใจว่าความจริงคืออะไร
ขณะที่เจ๊เกียวไม่หวั่นไหวที่จะยืนยันความบริสุทธิ์ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
แต่สำหรับกรณีนี้ศาลยุติธรรมเท่านั้นที่จะตัดสินถูกผิด
ไม่ว่าจะให้พูดที่ใดความจริงก็เป็นเช่นเดิม
พร้อมย้ำหนักแน่นว่าไม่ได้ปั้นแต่งเรื่องราว
หรือเป็นขบวนการตามที่ถูกกล่าวหาอย่างแน่นอน

ผมซื้อมาจริงผมเป็นคนบริสุทธิ์

ในใจผมเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าใครทำอะไร
แม้การท้าสาบานของร้อยตำรวจโทจรูล
จะถูกมองว่าเป็นเพราะหมดหนทางสู้ในทางกฎหมาย

ต่างฝ่ายต่างยังคงกล่าวอ้างความบริสุทธิ์ในคำให้การ

สถิตยุติธรรมเท่านั้นจะเป็นผู้ตัดสิน
ซึ่งความจริงจะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น

เตรียมนับถอยหลัง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้